ทีนี้มาดูเรื่องของนอกจากจะขับรถด้วยความระมัดระวังแล้ว
ปฏิบัติตามกฎกันนิดนึง
เวลาเห็นไม้กั้นทางรถไฟมันลงมา

ต้องหยุดสิไม่ใช่พยายามจะฝ่าพยายามจะข้ามไม่ได้เลย
ไม่ได้นะคะผิดกฎหมายไม่พอคุณเองจะอันตราย
ลองดูเคสนี้เป็นตัวอย่างค่ะ
โอ้โหคุณ
หงายท้องคือแบบขาชี้ฟ้ารองเท้ากระเด็น
ใช่จริงอย่างที่คุณอริยาบอก
ไม่รู้ว่าพี่เขาคิดว่าเขาจะเล่นกายกรรมหรือยังไง

ตอนมาคลิปนี้จริงมันไม่ถึงสิบวิหรอก
มันมันแป๊บเดียวเท่านั้นแหละแต่มันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
แต่จะรู้ได้ยังไงว่ามันทันเราไม่มีทางรู้จริง
มีข้อความระบุแบบนี้ไว้ด้วยว่า
หัวจะปวดหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่
เกิดขึ้นขณะเครื่องกั้นนะคะกำลังลง
บริเวณจุดตัดที่ใกล้สถานีรามันอำเภอรามันจังหวัดยะลา
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นจริงเนี่ยคือคลิปภาพมันเกิดขึ้นเร็วมาก
เราก็จะเห็นว่าผู้ชายคนนั้นเขาคงคิดว่าเขาจะพ้นไม้กั้นนั้น
มีลักษณะว่าพยายามจะก้มหัวลอดไม้กั้นนะ
แต่เนี่ยเนี่ยมีก้มหัวจังหวะหนึ่งแต่มันไม่พ้นไง
หัวก็เลยฟาดกับเครื่องกั้นก่อนจะกระเด็นรองเท้าอะปลิวเลยอะค่ะค่ะ
เขาก็อยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์นะคะว่า
เวลาขับขี่ยานผ่านะผ่านบริเวณตรงนี้จุดตัดทางรถไฟ
ให้ระวังเห็นไม้กั้นให้ชะลอไม่ใช่ฝ่าไปแบบนี้นะคะ